คุณผู้ชมมาดูกระแสในโลกออนไลน์ที่เขาแชร์กัน

คือด้วยอุบัติเหตุที่เขาเคยประสบมา

ทำให้ผู้ชายคนนี้พูดไม่ได้ครับคุณผู้ชม
แต่ใจยังสู้เพราะต้นทุนของเขาคือความพยายามครับ
เป็นเรื่องราวของคุณโฟลกหรือว่าธีรพุทธ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กโชว์ผลงานตัวเอง
แล้วก็ประกาศรับงานถ่ายภาพในราคาเป็นกันเอง
เล่าให้ฟังว่าปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบหก ปี
เขาเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อสักแปดปีก่อนครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องตัดเนื้อสมองบางส่วนออกไป
ทำให้เขาพูดไม่ได้แต่เข้าใจได้ทุกอย่างนะ
ตัวเขาเองเรียนจบเทคโนโลยีพงศวัสดิ์มัลติมีเดียครับ
แล้วก็สร้างเพจนี้ขึ้นมาเพื่อนำเสนอผลงาน
เขาบอกว่าใครก็ตามเนี่ยสามารถไปแนะนำเขาได้นะ
แบบมือสมัครเล่นเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในราคากันเอง
ถูกใจงานก็ค่อยให้เป็นค่าขนมก็พอนี่
เขาบอกแบบนี้ติดแฮชแท็กต้นทุนผมคือความพยายาม

เมื่อวานคนแชร์โพสต์นี้กันเยอะมากเลยนะ

แล้วทีมข่าวไทยรัฐก็ไปพบกับคุณโฟกและคุณแม่ครับที่บ้าน อืม
ซึ่งคุณโฟลกเนี่ยก็พูดอะไรไม่ได้มากครับ

ลูกชายลูกโฟลกของแม่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ประสบอุบัติเหตุหัวกระแทกฟุตปาด
ก็ชิ้นส่วนกระโหลกไปกระทบสมอง
ก็ต้องผ่าตัดแล้วก็ตัดสมองส่วนที่เสียออกไปบางส่วน
จากนั้นลูกโฟลกของแม่ก็พูดไม่ได้

ต้องทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ต้อง
ที่ใช้งานไม่ได้ตอนนี้ ลูกไม่สามารถเรียนต่อได้ครับ ก็มีการปรึกษาสถานศึกษาเฉพาะทางด้านคนพิการ ให้คำแนะนำมาว่าให้หาอาชีพทำได้เลย
เพราะลูกเนี่ยก็เรียนจบปวชแล้ว

ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของลูกชายครับ
แล้วก็ประกาศหางานรับจ้างถ่ายภาพ
โอ้โหมีคนเข้ามาจ้างไปถ่ายงานปริญญา
ถ่ายภาพรับปริญญาเป็นงานชิ้นแรกเลยนะ
หลังจากนั้นงานหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยครับ

งานแต่งงานงานแข่งรถงานสัมมนาต่าง

หลังทำกายภาพบำบัดมาได้สามปี
ตอนนี้แขนขวาของลูกโฟลกกลับมาใช้งานได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แล้วก็เริ่มพูดได้บ้างแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดเต็มร้อยครับ
ตอนนี้โฟลกเขามีงานประจำที่โอ้โหบริษัทสินเชื่อแห่งหนึ่งนะ
โคต้าพนักงานคนพิการ
พอเป็นกระแสเป็นไวรัลในโซเชียล
ก็มีคนมาจองคิวโอ้โหเต็มแล้วอะ
นี่เดือนพฤศจิกายนเพิ่งเริ่มหนึ่งพฤศจิกาเนี่ย
เขาบอกเต็มไปหมดทั้งเดือนแล้วนะ ครับ โอ้โ ฮ
ขณะที่ ปฏิพัฒน์สันติพาดาครับหมออ๋องครับรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
เป็นหนึ่งคนที่เข้าไปชื่นชมและชวนมาทำงานที่รัฐสภา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยโทรคุยกับคุณแม่ของน้องโฟลก
มาทำงานด้วยกันในตำแหน่งช่างภาพส่วนตัว

ตอนนี้อยู่ระหว่างรอคำตอบอยู่ ว่าจะมาร่วมงานหรือไม่
เพราะเพิ่งรู้มาว่าอ้าวน้องโฟลกเองก็มีงานประจำอยู่แล้วด้วย

จริงๆแล้ว ทางสภาเนี่ย ทาง ผมเองนะครับเอา ไม่เอา เหรอ
ก็อยากจะเห็นการ เอ่อ การที่รัฐบาลหรือว่าสภา
พยายามจะผลักดันให้เอกชนจ้างงานผู้พิการ
แต่ว่าเรากลับไม่มีสตาฟผู้พิการเลยนะครับ
ในในที่รัฐสภาเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ดี
แล้วก็การที่มีผู้พิการเข้ามาร่วมงานกับเรา
มันยิ่งเป็นการเรียนรู้ของฝั่ง ผู้ที่อวัยวะครบนะครับ
ว่าจะทำงานร่วมกับผู้ที่พิการอย่างไรในการสื่อสาร
ผมก็เลยให้ความสบายใจไปว่าผมพร้อมสนับสนุน
ทีนี้ก็ได้แต่ลุ้นครับว่าคุณโป๊เขาจะตอบรับหรือเปล่าครับ
จะต้องหางานที่เหมาะสมนะครับและให้เขาได้ใช้ศักยภาพให้เต็มที่ให้ได้
ซึ่งแน่นอนถ้ามี passion ด้านการถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับก็
จะมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของผมในการไปเก็บภาพตามการทำงานต่างๆ
ก็ฝากคุณผู้ชมเข้าไปติดตามเพจของเขาด้วยนะ
แล้วก็คนแชร์เรื่องราวของเขากันเยอะเลยนะฮะ